เดือนนี้ยังคงอยู่ในเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์
มีคลิปหนึ่งปรากฏในโลกโซเชียลมีเดีย

หลายคนแสดงออกถึงความรักด้วยการส่งดอกไม้

แต่ไปส่งให้ใครดูค่ะ

ทัศนัยน้ำตาแตกไปแล้วหนึ่ง

เขาบอกว่าความรักเกิดขึ้นแล้ว

แม้ไม่ได้อยู่ในชีวิต

คลิปนี้เพราะนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญ
ที่เขาบอกว่าเขาจะทำให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด
หลายคนดูคลิปนี้แล้วน้ำตาซึมนะคะ
หนุ่มรายเดอร์เขาแชร์ประสบการณ์บอกว่า
วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่งดอกไม้เป็นร้อยช่อเลย
แต่ออเดอร์ที่น้ำตาไหลมากที่สุดคือออเดอร์นี้
ผมบอกตรงนะตอนที่เปิดคลิปมาแล้วเห็นรายเดอร์อะไรอย่างนี้ผมก็ส่งให้ใครยังไงวะ
มันหักมุมมากเลยนะโอ้โห
คือเริ่มสงสัยตั้งแต่เข้ามาในพื้นที่วัดแล้วค่ะ
และพอเข้ามาในพื้นที่วัดค่ะ
เขาบอกก่อนจะเข้าไปส่งก็จอดงงอยู่นะแป๊บนึง
ยังไงนะไปส่งให้ใครนะอยู่ในวัด
และเป็นชื่อผู้หญิงไงผู้หญิงจะไปอยู่ในวัดได้ยังไง
แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจขับเข้าไปค่ะ
แล้วเริ่มเดาออกแล้วว่าลูกค้าต้องการส่งให้กับแฟนสาว
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วให้เป็นผู้รับ
เขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามหาชื่อ
ตามที่ปรากฏตามในออเดอร์ที่ส่งมานะคะ
แล้วก็ไปเจอเนี่ยค่ะที่เก็บอัฐิของผู้หญิงคนนี้
พอหาชื่อเจอวางดอกไม้บรรจงวางแบบตั้งใจ
พร้อมใส่ข้อความประกอบคลิปด้วยนะคะ

ความรักสวยงามเสมอแม้ในวันที่อีกคนไม่อยู่ค่ะ
งานนี้ทำเอาคนที่ดูคลิปน้ำตาซึมกันไปเลยค่ะ
ชื่นชมด้วยซึ้งด้วยกับความรักที่เจ้าของออเดอร์
มีให้กับคนรักที่จากไปแล้ว
ขณะที่หลายคนชื่นชมรายเดอร์ที่ทำหน้าที่แบบตั้งใจ
ทำให้ดีที่สุดเข้าอกเข้าใจลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ
มันเป็นการยิ้มแบบมีน้ำตา
นึกถึงความรักของคนสองคนที่แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
แต่ยังคงนึกถึงกันคิดถึงกันตลอด
เราได้อะไรจากข่าวนี้เราไม่รู้วันตาย
ฉะนั้นตอนเป็นอยู่ดีต่อกันให้เยอะครับ